มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นชาวสวนพริกที่จังหวัดตากบอกว่าขอตำรวจช่วยจับตัวหน่อย
มีคนก่อเหตุขโมยพริก พริกก็เอาคุณเผ็ดก็เผ็ดคุณซื้อเขาหน่อยได้ไหม พริกก็ขโมยนะ
บางทีเงินก็ต้องให้เขาบ้างอะเออไปขโมยพริกเขาบอกว่าช่วงนี้พริกมันราคาขึ้นไง
ราคาแพง หน้าตลาดราคาพริกมันขึ้นประมาณสักสิบยี่สิบบาทเป็นกิโลละร้อยร้อยห้าสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ
คนร้ายก็เอาเขียวเกี่ยวต้นพริกไปหมดเลยค่ะเพื่อความรวดเร็วแล้วก็มาก่อเหตุตอนกลางคืนด้วย
เป็นสวนพริกในพื้นที่ตำบลรวมไทยพัฒนาในอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะเขาบอกที่ผ่านมานะ คนร้ายบุกเข้าไปขโมยพืชผลทางการเกษตรเยอะแยะไปหมดอะโวคาโดก็โดน พริกก็โดน ยิ่งสวนพริกเนี่ยนะคะ ยิ่งแล้วใหญ่เลย คนร้ายเนี่ยเข้ามาขโมยหลายรายแล้วอะค่ะ เพราะว่า
ราคาพริกสดเนี่ยมันขึ้นพุ่งถึงกิโลกรัมละกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วต่างจากช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาที่ราคามันตกต่ำ
นางเบนจมาสอินซีรักษาอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกพริกเนี่ยบอกว่าช่วงนี้โจรชุมมากเลย

เขาบอกสวนพริกบางแห่งถูกคนร้ายบุกเข้ามาเนี่ย
ขโมยพริกทีครั้งละสามสี่ไร่เลยนะ
เกษตรกรนี่เดือดร้อนมากบอกตำรวจช่วยหน่อยเถอะ
แค่นี้ก็ไม่มีจะกินจะแย่อยู่แล้ว ค่ะ
ดีนี่ ขโมยเยอะไหม เยอะค่ะก็นอนมานอนเฝ้า
คืนค่ะแฟนมานอนเฝ้าอะค่ะ ขโมยเยอะมากเลย มันใช้วิธีเก็บยังไง ก็ถ้าช่วงราคาอย่างนี้ก็ไม่เขาจะไม่ยืนเก็บอะ
ใช้แบบเขียวเกี่ยวขึ้นรถเลยอะค่ะ ใช้เขียวเกี่ยวขึ้นรถคืนนึงก็สามไร่สี่ไร่คือ
ไป ค่ะ เราต้องนอนเฝ้า ค่ะแฟนนอนเฝ้าทุกคืน เหรอแล้วเคยจับได้ไหม ไม่เคย

พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์สายมันคา
ผู้อำกับการสถานีตำรวจภูทรพบพระก็บอกว่า
คือคดีนี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์คนไหนเข้ามาแจ้งความ

ชุดสืบสวนเองก็สั่งให้ลงพื้นที่
หาเบาะแสแกะรอยจับกลุ่มคนร้ายมาให้แล้วด้วย

ผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มแรงงานชาวต่างด้าว
หรือไม่ก็ผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่ค่ะ
ซึ่งคนร้ายน่าจะเข้าไปดูลาดเหลาก่อนว่าสวนพริกนั้นมีคนเฝ้าหรือเปล่า
ถ้าไม่มีก็จะเข้าไปเกาะเหตุช่วงกลางคืน
แล้วก็เอาไปขายใช้เอายาเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายหรือว่าซื้อยาเสพติดค่ะ
ใจร้ายจริงนะคะเขาปลูกมากว่าจะโต
เนี่ยไปเอาเขียวเกี่ยวพลิกเข้าไปซะหมดเลย